นอกจากเรื่องของโหวตเลือกนายกนะครับ พรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ย นี่ก็ต้องจับตาเก้ากรกฎาคมนี้ค่ะ อืม ต้องตาม
เขาจะเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่กัน เพราะว่าคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะครับ ใช่ค่ะ
ได้ลาออกนะฮะรับผิดชอบเรื่องของจำนวนสอสอในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
ท่านผู้ชมครับตอนนี้บรรดาสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ก็แสดงท่าทีต่างๆผ่านทาง เฟซบุ๊ก
หรือว่าสังคมออนไลน์ส่วนตัวกันมากมาย ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กันอย่างเป็นทางการมากนัก
นี่คุณตันจิตภัทรกฤษฎากรรักษาการรองรองเลขาธิการพรรคนะครับ
โพสต์เฟซบุ๊กนะครับ บอกให้หยุดเอาชื่อตันเนี่ยไปร่วมกับแต่ละท่านที่อยากลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรค
เรื่องตำแหน่งหัวหน้าพักไม่เคยอยู่ในความคิดถ้าอยากจะเป็นเนี่ยตันแมนพอที่จะออกตัวมาลงสมัครนานแล้ว
พร้อมฝากไปถึงสมาชิกที่บอกเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งหลายด้วยว่าถ้าอยากเสนอตัวเป็นหัวหน้าพัก
แทนที่จะมานั่งปล่อยข่าววิ่งเข้าวิ่งออกบ้านผู้ใหญ่ช่วงสองเดือนที่ผ่านมา
เอาเวลาไปหาเสียงกับสมาชิกพรรคทั่วประเทศจะดีกว่า ที่เขาจะประชุมกรรมการบริหารพรรคแล้วเลือกกันเนี่ย เพราะบางคนเอ่ยชื่อมาสมาชิกยังไม่รู้เลยว่าคุณคือใคร การจะเป็นผู้นำเดินคนเดียว อืม ค่ะ อืม
แต่ไม่มีคนเดินตามเขาไม่เรียกผู้นำหรอกนะคะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามจะสอบถามคุณตันนะฮะเธอบอกไม่มีอะไรจะพูดเอาตามที่โพสต์ก็แล้วกัน
ค่ะ สาขาและตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ทางอีสาน สี่สิบแปด แห่งนะครับ
วันนี้ออกแถลงการนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็แยกกลุ่มกันสนับสนุนใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่ฮะทางนี้เนี่ยสาขาตัวแทนภาคอีสานสี่สิบแปดแห่งของประชาธิปัตย์
ออกแถลงการสนับสนุนคุณอภิษฎเวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพัก
ให้กลับมาเป็นหัวหน้าพักอีกครั้ง อืม
คุณอภิษฎ ลาออกไปเมื่อการเลือกตั้งปีหกสองนะ
ในตอนนั้นหลังจากที่ประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลกับทางพลังประชารัฐ

นี่ทางนี้เขาบอกเขาอยากให้คุณอภิษฎเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเชื่อว่า
จะเรียกศรัทธาและความเชื่อมั่นกลับคืนให้กับพักประชาธิปัตย์ได้
คุณอิสระเสรีวัฒนวุฒิอดีตที่ปรึกษาประธานรัฐสภา

ยืนยันไม่เคยมีความประสงค์จะเป็นหัวหน้าพัก
รวมถึงตำแหน่งอะไรในกรรมการบริหารพักชุดใหม่ด้วย
พร้อมกับบอกว่าไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจการภายใน

แต่ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนก็แล้วกัน
คุณนิพนธ์บุญญามณีรักษาการรองหัวหน้าพักนะครับ
ยอมรับว่าสถานการณ์ตอนนี้ของพรรคประชาธิปัตย์อาการหนัก
คนที่จะมาเป็นหัวหน้าพักคนใหม่ใครก็ได้
แต่ทุกคนต้องเห็นพ้องต้องกัน
ส่วนความคิดเห็นที่แตกต่างเป็นเรื่องปกติ
คุณนิพนธ์บอกว่าไม่คิดว่าจะเป็นเหตุให้คุยกันไม่ได้
เมื่อถามถึงกรณีสาขาและตัวแทนพักในทางภาคอีสาน

เอาลองฟังนะฮะ ผมคิดว่าที่จริงถ้าคุยกันได้ผมอยากให้คุยกันอยู่นะมันเหลือเวลา
วันแล้ว ถ้าคุยกันได้ผมก็ยังอยากให้พูดคุยกัน แล้วก็อาจจะมีความเห็นต่างกันบ้างเป็นเรื่องปกติในระบบประชาธิปไตย ผมไม่คิดว่าความเห็นต่างจะทำให้มันเป็น สิ่งที่คุยกันไม่ได้ แต่เราอาจจะมีความเห็นต่างกันแต่ถ้าเราคุยกัน
มันก็จะได้เห็นความเห็นพ้อง
ผมอยู่ที่นี่มานานผมเห็น ผมอยู่ตั้งแต่ยุวประชาธิปัตย์
ผมเห็นความขัดแย้งหลายครั้ง

ก็คือคุณชัยชนะเดชเดโชรักษาการรองเลขานะคะ

ว่าคุณลงคะแนนให้พรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่าโพสต์ไว้แบบนี้นะคะ
จนถึงตอนนี้ให้พักรอฟังคำตอบจากนายเฉลิมชัยศรีอ่อนก่อน
ที่มีสสอยู่ในมือมากที่สุดว่าจะเอาอย่างไร
หลังจากที่คุณเฉลิมชัยเองก็ต้องการผลักดันนะคะให้ทางด้านคุณเดชอิดขาวทองเนี่ยเหมือนกัน
มีรายงานว่ากลุ่มของคุณเฉลิมชัยไปทาบทามดรเอด้วยนะคะเพราะว่ามีข่าวของดรเอออกมา
ให้มาชิงตำแหน่งหัวหน้าพักนะแล้วก็จะให้คุณเดชอิตเนี่ยเป็นเลขา
ล่าสุดนะคะทางฝั่งของดรเอค่ะยอมรับกับผู้สื่อข่าวสั้นๆบอก
มีผู้ใหญ่มาชักชวนนะให้เป็นหัวหน้าพรรคจริงเพราะเห็นว่าน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจนะว่าจะลงสมัครชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคหรือไม่ค่ะ
ทางด้านของคุณอลงกรพลบุตรนะคะรักษาการรองหัวหน้าพรรคค่ะ
บอกว่ายังมีความหวังว่าจะมีผู้สมัครหัวหน้าพรรคคนอื่นประกาศตัวก่อนวันประชุมใหญ่ค่ะ
สมาชิกจะได้ทราบล่วงหน้าถึงแนวคิดจุดยืนนโยบายแบบตรงไปตรงมา
ก็มีการพูดแค่นี้แล้วก็บอกด้วยถ้าแต่ละคนทำแบบเดียวกันทุกภาค
ความแตกแยกแบ่งฝ่ายจะเกิดขึ้น พฤติกรรมแบ่งกลุ่มแบ่งพวกแบบนี้ให้เลิกได้แล้ว
ก็จะมาถึงก่อนวันโหวตเรื่องนายกนะฮะซึ่งวันนั้นเก้ากรกฎาคม
พอได้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เขาคงมีมติออกมาว่าวันโหวตเลือกนายกจะเอายังไง ใช่ค่ะ